อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนเหมือนไม่ดี

เพิ่งกลับมาจากไปแบบเดินแฟชั่นโชว์แบรนด์หรูที่ปารีสค่ะ
บอกเลยนะคะน้องเฉิดฉายมากนะคะ
แต่ว่าหลายคนก็รอลุ้นนะคะว่าจะมีงานคู่กับบิลกิ้นหรือเปล่าค่ะ
เห็นบอกว่าเขาจะชวนขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยกันด้วยนะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมดูตามภาพไปเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าได้โอกาสแบบปังเลิศเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
บอกเลยเสื้อผ้านะผมโอ้โหฉ่ำมงจึ้งมากค่ะ
ขำค่ะบอกที่เอวสับเพราะว่าเสริมสะโพกนิดนึงไงคุณผู้ชม

ถูกแซวว่าชินหรือยังนะงานโกอินเตอร์เยอะมากค่ะ
แล้วก็แบบว่าเวลาโพสต์ก็จิกกล้องแตกเลยค่ะ
เจ้าตัวบอกเขินว่าเอาจริงพี่ผมยังไม่ชินนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังถามถึงเรื่องที่บิลกิ้นเตรียมมีคอนเสิร์ตเดียวค่ะ
เจ้าตัวก็บอกว่าเอาจริงพี่สนิทกันก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวรอบิลกิ้นเขาเชิญอยู่
พร้อมเคลียร์คิวให้แน่นอนค่ะ
คือทั้งเดือนนี้บิลกิ้นโทรมาตอนไหนพร้อมไปเลยค่ะ
ก่อนจะหยอดคำหวานนะคะว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยแต่ก็คิดถึงนิดนึง

การจิกกล้องในแต่ละครั้งว่ายังไงครับแบบ

ก็อาจจะแบบว่าใส่แบบเสื้อหนึ่งตัว

ปีหน้าน่าจะปีหน้าประมาณ
คิดว่าปลายๆครับปลายๆปีหน้าครับ
น้องน่ารักจังเลยอะ จังหวะโบ บะใช่ใช่สัมภาษณ์แล้ว แบบตลกอะ เออ เป็นคนเอิร์กอาร์กเหมือน กันนะ เออ ดูสิ น่ารักจังเลย ค่ะ